ส่วนความคืบหน้าคดีที่มีผู้ไปพบศพของผู้ชายคนหนึ่งที่อายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะ
ก็ไปลอยอยู่ในแม่น้ำยมบริเวณบ้านวังแดงหมู่เจ็ดตะบนบางรกรรมอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ในสภาพเนี่ยคือมีบาดแผลคล้ายกับถูกของแข็งหรือว่าอะไรบาดที่ปากนะฮะ
เพราะว่าลิ้นก็ขาดไปครึ่งหนึ่งด้วยนะครับตอนที่พบศพแล้วเจ้าหน้าที่ไปชนะสูตรนะฮะ
เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันนะครับ แต่ว่าต้องรอผลอย่างละเอียด
อีกประมาณสิบห้าวันนะครับจะมีการทำร้ายร่างกายอะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนายกาหลงเพ็งอ่วมอายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะมีเด็กตกปลาไปเจอในแม่น้ำยมนะครับ
แต่ว่าญาติเนี่ยเขาติดใจสงสัยว่าจะถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
อาจจะเป็นเรื่องที่ไปสนิทสนมกับผู้หญิงในหมู่บ้านใกล้เคียงแล้วก็บาดหมางกับผู้ชายคนอื่นก็ได้
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ไปที่วัดแท่นนางงามในพื้นที่ตำบลท่านางงามนะครับ
เป็นที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลของนายกาหลง ได้คุยกับน้องสาวแล้วก็ลูกชายของผู้ตายนะฮะ
น้องสาวบอกว่าพี่ชายปกติดื่มเหล้าบ่อยแต่ก็ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ไม่คิดว่าพี่จะฆ่าตัวตายนะเนื่องจาก เชื่อว่าจะถูกฆาตกรรม

ก่อนหน้านี้พี่ชายเคยไปติดพันธุ์ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียง
แล้วก็ไปมาหาสู่กันบ่อยทั้งสองก็ดูสนิทกัน
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็มีผู้ชายมาชอบหลายคน
น้องสาวก็เลย มองว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ผู้ชายที่มาชอบผู้หญิงคนนั้นอาจจะหึงแล้วก็ไม่พอใจพี่ชาย
ส่วนลูกชายนะครับบอกว่า เมื่อคืนวันที่ยี่สิบสามตุลาคมตัวเขาเนี่ยไม่อยู่บ้าน
แต่รู้ว่าพ่อไปนั่งดื่มเหล้ากับคู่เขยบ้านติดกันนะ
ชื่อว่านายจรัสแทร่เรืองตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงประมาณสองทุ่ม
หลังจากนั้นพ่อก็ขี่จักรยานยนต์ไปดื่มเหล้าที่งานศพอีก งานศพใกล้บ้าน ไปต่ออีกที่หนึ่ง ค่ะ
แล้วก็กลับมาที่บ้านประมาณสามสี่ทุ่ม ตอนนั้นคนในบ้านปิดไฟนอนกันหมดแล้ว
แต่ว่ามีลูกสาวของนายจรัสที่เป็นคู่เขยด้วยกันเนี่ย
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงนายกาหลงกลับมากินข้าวที่บ้านบ้านเขาติดกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงนายกาหลงขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปอีกทีนึงตอนเกือบเที่ยงคืน
ซึ่งที่ออกไปก็ไม่ได้บอกใครว่าจะไปไหน เขาก็นอนกันหมดแล้วด้วย
หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านในหมู่บ้านคนหนึ่งได้ยินเสียงสุนัขเห่า
แล้วเห็นนายกาหลงจอดรถอยู่ที่หน้าบ้านของเขา
แล้วหลังจากนั้นไม่มีใครเจอนายกาหลงอีกเลย
จนบ่ายเมื่อวานนี้ยี่สิบห้าตุลาคมนะฮะที่มีเด็กตกปลาจะไปตกปลาที่แม่น้ำอะ
แล้วก็เจอศพลอยน้ำอยู่ก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
ตายเขาไม่ใช่คนฆ่าตัวตาย

เขาเป็นเพื่อนกันกินเหล้าด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ
ได้ว่ากูไม่เคยแตะต้องเนื้อตัวเขาเอออะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เขาสนิทแต่เขามีมีมีมีแฟนเขามามามาอย่างนี้ไง อ่า ก็ไม่รู้ว่าทำให้อีกฝ่ายหึงหวงหรือว่า อ่าใช่ใช่เราก็ก็มันก็ไม่มี
แล้วนี่นอกจากตรงนี้เพราะเขาไปแค่ตรงนี้ ถ้าถามว่าติดพันไหมก็ไม่นะครับเขาเป็นเพื่อนเพื่อนกันกินเหล้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้ว รถมอไซค์ ก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แค่อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ส่วนคู่เขยของผู้ตายที่เขาไปกินเหล้าด้วย
ก่อนที่จะหายตัวไปบ้านอยู่ใกล้กันชื่อว่านายจรัสนะครับ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเขาก็กินเหล้ากันทุกวันนะ
ประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยตกเย็นมาก็นั่งกินเหล้ากัน
วันเกิดเหตุก็นายกาหลงก็มากินเหล้าด้วย
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปตอนดึก
ก็ไม่รู้ว่าไปไหนเขาก็ขึ้นไปนอน
รู้อีกทีก็เมื่อวานเนี่ยเสียชีวิตแล้วศพลอยน้ำอยู่
ปกตินายกาหลงไม่เคยมีเรื่องกับใครนะอันนี้คู่เขยเขาบอก
แต่ว่าพักหลังจะบ่นเรื่องเครียดเรื่องลูกเรื่องเมีย
แต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแล้วก็ไม่คิดว่าจะคิดสั้นถึงขั้นฆ่าตัวตายแบบนี้

ไอ้ตู้ไปไหนเขาเรียกไอ้ตู้ไปไหน อะไอ้ตู้เรื่องของกูเรื่องของกู เรื่องของกูเข้าไปไง แต่เห็นรถ อ่าสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ออกไปเหรอครับ ครับ หลังจากนั้นก็คือไปไหน อ่ามอเตอร์ไซค์ออกไป ไม่รู้ผมไม่รู้ไง เราไม่รู้เราไม่รู้
แต่ไอ้ตู้เขาเป็นโรคไอ้จิตเวชไง จิตเวชไง โรคไหนผมไม่รู้ไง อ่าภาษาไม่ดี
เผลอ เผลอเฮ้ย ใครวางกับกูวะเป็นแถวทหารเป็นแถวอะเออ
ไปเถอะไปไปดีเพื่อนเอ้ยเพื่อนยาก
คดีนี้อยู่ในท้องที่สพบางรกรรมนะครับ
ชุดสืบสวนก็กำลังลงพื้นที่หาข่าวอยู่ว่าจะเกิดจากอะไรกันแน่
เบื้องต้นตั้งประเด็นสองประเด็นก็คือหนึ่งอาจจะเป็นอุบัติเหตุ
เนื่องจากผู้ตายก็ดื่มเหล้ามามืนเมาแล้วก็หายตัวไป

หรือสองก็คือถูกทำร้ายแล้วก็เอาศพมาโยนทิ้งน้ำนะฮะ
ตอนนี้ก็ต้องขยายผลกันต่อไป